เนื่องจากเราได้รับการแจ้งจากหน่วยข่าว
ว่าได้มีการนำเสนอข้อมูล
อันอาจจะเกิดความสับสนและปลุกปั่น
ก่อให้เกิดความไม่สงบได้นะฮะ

ซึ่งการประกาศเนี่ยออกมาเนี่ย

ตนเองได้รับมาหรือมีอยู่นะครับว่า ทำผิดกฎหมายหรือไม่
หากทำผิดกฎหมายก็ให้หน่วยงานนั้นๆให้หน่วยงานนั้นๆนะครับ
ไปดำเนินการพิจารณาตาม ปกติก็คือ
ถ้าต้องการที่จะถอดข้อความออกเป็นบางช่วง หรือระงับการออกอากาศ
ก็ต้องไปขออำนาจศาลนะครับ อันนี้ก็เป็น จึงขอแจ้งให้ทราบนะครับ
เนื่องจากว่าการประกาศฉบับนี้ออกมาเรายังไม่ได้ยังไม่ได้บังคับใช้
ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันต่อไปครับ
เราก็จึงอยากจะจะประชาสัมพันธ์ให้เข้าใจว่านะครับว่ากรชเนี่ย
ไม่มีนโยบายหรือยังไม่มี
คำสั่งที่จะจำกัดสิทธิเสรีภาพของสื่อนะฮะ
แล้วก็ยังไม่มีการสั่งปิดสื่อ
มันเป็นเพียงการจัดการข้อมูลข่าวสาร
ที่มีปัญหาเป็นชิ้นๆไปหรือเป็นช่วงๆเวลาไป
ซึ่งเป็นข้อมูลข่าวสารที่อาจจะก่อให้เกิดความสับสน
อาจจะก่อให้เกิด สถานการณ์รุนแรงขึ้นได้
เพื่อประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่แล้ว
จึงจำเป็นต้องออกมาในลักษณะนี้ก่อนครับ

ในเรื่องของ ได้มีคำสั่งหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความรุนแรงนะครับที่ สิบสาม
เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการสื่อนะฮะและข้อมูลข่าวสารในสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
นะครับ ข้อสองก็คือสืบสวนตอบตรวจสอบพิสูจน์ทราบติดตามความเคลื่อนไหวของ การสื่อสารข้อมูลข่าวสารหรือบุคคล ที่ได้มีการเผยแพร่
รวมทั้งส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องในการบังคับใช้กฎหมายหรือเพื่อระงับการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ที่มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
นะครับ ข้อสามคือกำหนดมาตรการเชิงรุก นะฮะในการบังคับใช้กฎหมายหรือก่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย นะฮะในการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ที่มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
เป็นสรุปก็คือเป็น หน้าที่ของคณะกรรมการชุดนี้คร่าวๆให้ฟังครับ

แล้วก็มีหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง มาเป็นคณะกรรมการ

ก็คือหากมีข้อมูลข่าวสารแล้วก็จะแบ่งออกมาเป็นเป็นรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ
ว่าเราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ
หากเป็นข้อมูลข่าวสาร ที่กระทบต่อความมั่นคง
หรือเป็นข้อมูลข่าวสารที่ผิดกฎหมายนะฮะ
เราก็จะ หนึ่ง ถ้าเป็นบุคคลนะครับ
เราก็จะเรียกมาตักเตือนนะครับ
ถ้าเป็นเรื่องของเป็นความผิดตามกฎหมายแล้ว
เราก็จะให้หน่วยงานนั้นๆหรือพบเป็นผู้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ
ก็ให้หน่วยงานนั้นๆดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่นะครับ

ในเรื่องของ เอ่อ เราจะใช้อำนาจตามพรกหรือตาม ประกาศ
ในสภาวะฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงเนี่ย
ยกเว้นที่เป็นเรื่องเร่งด่วนจริงๆ
เราจึงจะประกาศใช้อำนาจในการระงับ ในการ ระงับใช้นะครับ
ที่ไม่สามารถรอได้ที่ไม่สามารถที่ให้หน่วยงานปกติทำได้

หากรออาจจะไม่ทันต่อเหตุการณ์
หรืออาจอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้
จึงจำเป็นต้องใช้อำนาจของประกาศสภาวะฉุกเฉินที่มีความ
สถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนะครับ
ครับก็ผมคงมีชี้แจงได้เท่านี้ครับ